เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะหนุ่มกระเป๋าเรือก็คือคนที่เก็บเงินอยู่ในเรือเนี่ยนะคะ
อายุยี่สิบสามปีพลัดตกจากเรือแล้วก็ตกลงไปในคลองแสนแสบนะคะ
จนทำให้เสียชีวิตนะคะส่วนสาเหตุที่เขาตกลงไป
ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะ
ตำรวจนครบานหัวหมากรับแจ้งเหตุคนจมน้ำเสียชีวิตภายในคลองแสนแสบนะคะ

เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบค่ะพร้อมทั้งชุดกู้ภัยทางน้ำและมูลนิธิร่วมกตัญญู
ที่เกิดเหตุทั้งสองฝั่งคลองมีประชาชนมามุงดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก
โดยผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองอยู่ฝั่งตรงข้ามกับฝั่งที่เกิดเหตุ
ได้ยินเสียงคนตะโกนร้องขอความช่วยเหลือก็เลยวิ่งออกไปดูค่ะ
พบคนกำลังจมน้ำในช่วงแรกตอนที่ได้ยินเสียงเนี่ยออกไปดูอ้าวมีคนจมน้ำอยู่กลางคลองแสนแสบ
ห่างออกไปเห็นคนนั่งอยู่หน้าบ้านก็เลยตะโกนถึงคนหน้าบ้าน
ที่นั่งอยู่หน้าบ้านให้เข้าไปช่วยคนที่กำลังจมน้ำหน่อย
แต่ขณะนั้นเองมีเรือโดยสารลำอื่นแล่นมาพอดีค่ะ
ตัวเองพยายามเรียกให้เรือหยุดแต่คนขับเรืออาจจะไม่ได้ยิน
เพราะว่าเสียงเครื่องยนต์ของเรือนี่ดังมากนะเวลาเขาแล่นอยู่ในคลองเนี่ยนะคะ
วิ่งแล่นผ่านไปคนที่จมอยู่
จากนั้นพอเรือผ่านไปคนที่กำลังขอความช่วยเหลือจมน้ำอยู่หายไปเลยนะ
น่าจะถูกใบพัดเรือแต่ว่าเรือชนเข้าไปอีกทีหนึ่ง
อาจจะเกี่ยวข้องกับอะไรสักอย่างหลังจากที่เรือผ่านไปเนี่ยนะคะ
ต่อมาตำรวจก็ได้รับแจ้งจากนางสาวสุริยานี นินกาลพันธ์อายุ ยี่สิบสี่ ปี
เป็นกระเป๋าเรือคลองแสนแสบเบอร์สาม
แจ้งตำรวจแบบนี้บอกว่าขณะที่เรือเทียบท่าที่วัดศรีบุญเรือง
นายมรอซีตูหยงอายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นชาวปัตตานีเพื่อนกระเป๋าเรือ
ลำเดียวกันหายตัวไปเห็นครั้งสุดท้ายยืนอยู่บนกาบเรือ
บริเวณด้านท้ายเรือจุดที่เห็นครั้งสุดท้ายคือท่าเรือคลองตัน
ซึ่งคาดว่านะคะกระเป๋าเรือด้วยการคาดว่าน่าจะตกจากเรือ

เจ้าหน้าที่ใช้เวลากว่าสองชั่วโมงค่ะสามารถงมร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมาได้
พบว่าเป็นนายมรอซีที่เพื่อนร่วมงานแจ้งไว้จริง
เบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นอุบัติเหตุนะคะ
อย่างไรก็ตามตำรวจจะได้เรียกคนขับเรือและกระเป๋าเรือทุกคนมาสอบสวนหาสาเหตุ
แท้จริงสอบสวนหาสาเหตุก็คือเขาตกลงไปได้ยังไง

ตกไปแบบไหนหรือว่าเกิดจากอุบัติเหตุอะไร
เรือไปชนกันหรือว่าเขาพลัดตกลงไปเองนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งสาเหตุก็ต้องมาดูว่าเขาเสียชีวิตจากการจมน้ำ
ว่าเสียชีวิตจากการถูกเรือที่เพิ่งแล่นผ่านชน